ไทยรัฐนิวโชว์เรายังตามเรื่องนี้ให้อยู่นะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ต โอ้โหเมื่อวานท่านผู้ชม ค่ะ
ส่งข้อความเข้ามาพูดคุยกันเยอะเหลือเกิน นะเรื่องของ ใช่ค่ะ
ตำรวจนายหนึ่งที่ภูเก็ตนะฮะไปยิงพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว
ตอนนี้เขาบาดเจ็บสาหัสนะครับมีภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่หลายมุม
เดี๋ยวท่านผู้ชมดูมุมนี้นะฮะ นี่นะครับตีห้าห้าสิบเอ็ดนาทีเนี่ยนะฮะ
เช้ามืดเมื่อวานนี้หน้าผับในซอยบางลาตะบนป่าตอง
อำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ต ลูกศรชี้นี่คือนายอรุณนะฮะนาย
รุณทองพลับพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเขาใส่เสื้อสีแดงมาเนี่ยนะฮะ
ไปเก็บชามก๋วยเตี๋ยวที่ลูกค้าสั่ง ใช่ค่ะลูกค้าสั่งกินเสร็จ
ก็ไปเก็บชามก็เดินมาบนถนนดีแบบนี้ค่ะ
ตามผับตามอะไรเนี่ยฮะเหมือนกับทานอะไรมาด้วยอืม
จังหวะนี้นะฮะทุกผู้ชมครับ นี่ฮะ คือล้มไปเลย
ใช่ค่ะชามก๋วยเตี๋ยวกระเด็นไปเลยค่ะ ก็เหมือนมุมภาพที่ท่านได้ชมเมื่อวานนี้
ก็คืออีกอารมณ์นึงเนี่ยอีกมุมนึงเนี่ย
ตำรวจที่ก่อเหตุคือสิบตำรวจโทเทพชานลงเนี่ยหรือว่าหมู่เทพเนี่ย
นี่เดินมา นี่ฮะ อันนี้คือตอนเดินมา มาย้ำมาซ้ำเขานะ
ทะเลาะกับใครอยู่ไม่รู้แล้วปืนก็เปรี้ยงออกมาแล้วก็โดนพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวฟุบลงนะฮะ
คือพอเขาฟุบไปแล้วเนี่ยเดินย้อนกลับมานี่ครับทุกผู้ชมครับ
มายิงอีกนัดหนึ่ง ค่ะเฉียวศีรษะเข้าไปนิดเดียว
แล้วคิดว่าจะไปแล้ว ยังไม่ไปนะครับ
ทั้งทั้งที่เขาเจ็บอยู่ตรงนั้นนะฮะถูกยิงเข้าไปเนี่ยฮะ
คือเดินมาเตะมาทำร้ายเขาอีกเขานอนหงายไปตรงนี้ฮะ
คือรถผ่านไปผ่านมา มีผู้คนอยู่แถวนั้น
แต่อาจจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น อืม นี่ฮะ
คือเดินมาเหมือนกับพูดอะไรก็ไม่รู้ถ้าดูมุมนี้จะชัดนะครับดูมุม
เลยนะฮะ เดี๋ยวดูนะครับทุกผู้ชมครับตอนที่เดินย้อนกลับมาเนี่ย
แต่ตัวเองเนี่ยโอ้โห มีปืนในมือด้วย
ยังจะไปเนี่ยค่ะกระชากเขาขึ้นมาเตะใส่เขาอีก
โอ้โห แล้วก็จากไป
ใช่ค่ะซึ่งนายอรุณคนเจ็บเนี่ยเขาไม่ได้รู้จักกับผู้ก่อเหตุ

เขาไม่เคยมีเรื่องกับผู้ก่อเหตุ
ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันกับผู้ก่อเหตุเขาแค่ไปขายก๋วยเตี๋ยว
ถูกต้อง นี่ฮะ คือ คนที่อยู่แถวนั้นอาจจะ ตกอกตกใจ
หรือคนที่เพิ่งผ่านมาอาจจะคิดว่ามีคนทะเลาะกัน
หรือมาเห็นนายอรุณเขานอนฟุบอยู่อาจจะคิดว่าเออ
เมาหรือว่าใครมานอนหลับตรงข้างถนนหรือเปล่า
ก็ไม่รู้ไปเคลียร์อะไรกับใครก็ไม่รู้นะครับ
ผับแห่งหนึ่งหน้าผับแห่งหนึ่ง
คำถามมันก็ตามมาอีกด้วย ตีห้า ตีห้าฮะ ผับยังเปิดอะ ค่ะ
ในซอยบางลาตะบนป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตเนี่ยนะฮะ
หรือว่าเขาเป็นร้านทานข้าวอะไรก็ไม่รู้หรือยังไงเนี่ยฮะ
แต่มันอุกอาจเหลือเกินท่านผู้ชมครับ
นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเช้ามืดเมื่อวานนี้นะครับหลังจากเกิดเหตุ
หมู่เทพหรือว่าสิบตำรวจโทเทพชานลงนะฮะซึ่งเป็นตำรวจกองกำกับการสืบสวน
กองบัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดเนี่ยก็ถูกคุมตัวนะฮะ
ถูกคุมตัวได้นะครับตอนที่เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวได้
ก็ยังพูดแบบเนี่ย
ไปก่อนไป ใช่ไหม ไป ไป
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไป ใช่ค่ะคนเห็นเหตุการณ์บอกว่า
หมู่เทพที่ก่อเหตุเนี่ยหลังจากก่อเหตุเสร็จก็วิ่งไปที่ผับ
ฝั่งตรงกันข้ามเหมือนกับจะไปหลบไปซ่อนตัว ครับ
แต่ด้วยความเมาอะค่ะเมาหนีไปไหนไม่ได้หนีไม่รอด
ถูกตำรวจจับรวบตัวไว้แบบนี้ แล้วพกปืนไปด้วย นะ ใช่ค่ะ
เมื่อวานนี้หลายคนที่ติดตามข่าวเรื่องนี้บอก อย่างนี้นี่มันยังไงกันเนี่ย
ค่ะนะ เป็นตำรวจเนี่ยอาวุธปืนเข้าไว้ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน
ป้องกันอาทยากรรมให้กับประชาชน นี่พ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะฮะ
ไม่ได้ไปหาเรื่องหาราวอะไรกับคุณเลย ครับ เขาไม่เกี่ยวด้วยเลย
ท่านผู้ชมครับความคืบหน้าวันนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
ที่อยู่ในพื้นที่ที่จังหวัดภูเก็ตนะฮะคุณสุชาดาสุริคงนะครับ
พยายามไปตามดูเรื่องของเพื่อนหรือว่ายาดของหมู่เทพ ที่แฟลต์ตำรวจสภ.เมืองภูเก็ต
ได้ข้อมูลจากตำรวจที่พักอยู่ที่แฟลต์แห่งนี้นะครับบอกว่าหมู่เทพไม่ได้พักที่นี่นะครับ
เนื่องจากพื้นเพเขาเป็นคนจังหวัดอื่นนะอาจจะไปเช่าบ้านอยู่ข้างนอกก็ได้
แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังขอย้ายอยู่นะครับขอย้ายไปประจำที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด
ก็เลยไม่ได้พักที่แฟลต์แห่งนี้ ค่ะ นะฮะแต่ตอนนี้หมู่เทพถูกคุมตัวไว้อยู่แล้วนะครับ
จากรายงานนะครับหมู่เทพมีครอบครัวอยู่ที่ชุมพรนะฮะสำหรับครอบครัวของหมู่เทพนะครับ
แล้วนานเนี่ย ถึงจะกลับไปเยี่ยมบ้าน โดยนิสัยปกติเนี่ยคนที่เราคุยด้วยเนี่ยบอกว่า
สิบตำรวจโทเทพหรือหมู่เทพ ปกติเลยนะเป็นคนนิ่งๆอ่านะแต่ถ้าดื่มเหล้าเข้าไปเมื่อไหร่เนี่ย
เปลี่ยนเป็นอีกคนทันทีนะครับเป็นคนชอบยิงปืนนะชอบซ้อมยิงปืนสะสมปืน
แล้วก่อเหตุมาหลายพื้นที่เกี่ยวกับคดีเรื่องปืนเนี่ย นะเนื่องจากตัวเองเนี่ย ค่ะ
ชอบยิงปืนเป็นนักแม่นปืนสะสมปืน คือมีปืนมากถึงสิบหกกระบอกอะ
คือน้องรุ่นใหม่คือไม่ได้สนิทไม่ไม่เคยไม่ไม่ค่อยได้พูดคุย
กันว่างั้นเถอะ เขาไม่ได้พูดเลยด้วยซ้ำอืมคือเคยเห็นหน้าแต่ไม่เคยได้พูดคุย แล้วคนแล้วแล้วแล้วร้านค้าแถวแถว
ไม่มีใครสนิทค่ะเพราะเขาไม่ได้มาอยู่แถวนี้ไง
ก็สามารถกินข้าวก็ไม่ได้มากินฝั่งนี้ก็อยู่ฝั่งนู้น
อืมใช่ ส่วนมากเวลาเขามากินเขามากับเพื่อนเขา

ใหม่ก็คือมาใหม่เขาก็ยังไม่มีที่กินไงเขาก็เลยมากิน

เขาก็มีครอบครัว เห็นว่านะคะได้ยิน

ไม่ใช่ที่นี่เขาก็คงเมาอะค่ะ ดูจากท่าทางแล้ว
อืม อืม
จากในคลิปที่เราเห็นในคลิปนะ
อืมแล้วในกลุ่มตำรวจด้วยกันเองเขาบอกว่าคือน่า
แฟนหนูไม่ไม่แฟนหนูไม่รู้จักไงเพราะว่าแฟนหนูอีกรุ่นหนึ่งเขาเป็นรุ่นน้องไง ก็แฟนหนูก็ตามข่าวเนี่ยก็แค่เล่าเล่าว่าเออก็ต้องรอรอดูคดีอะไรอย่างเงี้ยก็แค่นั้นค่ะไม่มีอะไรมากมาย ตัวของหมู่เทพถูกคุมตัวแล้วก็แจ้งข้อหาไปแล้วนะฮะ ให้ ใช่ค่ะ

พลตำรวจโทกิจรัฐพัน

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดนะฮะไปเยี่ยมอาการที่โรง
โรงพยาบาลนะครับแล้วก็นำกระเช้านะครับแล้วก็เงินส่วนหนึ่งไปมอบช่วยเหลือให้กับภรรยาและครอบครัวของนายอรุณด้วยนะครับพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวที่ถูกยิงจนบาดเจ็บนะฮะ
ยืนยันกับภรรยาของคนเจ็บนะยืนยันกับญาติญาติกับครอบครัวว่า
เรื่องนี้เนี่ยตำรวจ ไม่ช่วยเหลือไม่อลุ่มอล่วยอะไรกับคนที่ก่อเหตุอย่างแน่ นะฮะ
แม้ว่าจะเป็นตำรวจนะครับแต่ทำแบบนี้ไม่ช่วยแน่นะครับ
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคแปดนะครับ
ยืนยันว่าจะดำเนินคดีเรื่องนี้อย่างตรงไปตรงมาเพราะมีหลักฐานชัดเจนนะฮะ
ขณะนี้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อสอบสวนวินัยร้ายแรง
ตัวของหมู่เทพที่ก่อเหตุแต่ให้ออกจากราชการไว้ก่อนอยู่แล้วนะครับ
รวมทั้งให้สอบสวนวินัยร้ายแรงเพื่อนตำรวจที่ไปด้วยกันในคืนนั้นด้วย
เพราะเขาไปสังสรรค์กัน ใช่บอกว่ามีเพื่อนตำรวจไปสังสรรค์กันเยอะหลายคนเลยค่ะ
คุณไปสังสรรค์แบบไหนอะไรยังไง
พกปืนไปไหมหรือทำไมอะไรยังไง
ต้องไปกวดขันใช่ไหม อันนี้ไปสังสรรค์นะครับ นะคะ
คำถามที่ว่า เกือบหกโมงเช้าเนี่ยทำไมสถานบริการสถานบันเทิงในพื้นที่ที่ซอยบางลา
บอกว่าขอชี้แจงอย่างนี้ฮะสถานบันเทิงในที่เกิดเหตุณเวลานั้น
ปิดทั้งหมดแล้วท่านยืนยันนะครับบอกว่าปิดทั้งหมดแล้วนะ
แต่หมู่เทพที่ไปเห็นคืออยู่หน้าร้านไปทะเลาะกับชาวต่างชาติที่เป็นผู้ชาย
อยู่หน้าร้านนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องที่เกิดขึ้น
เป็นเรื่องที่เกิดจากตัวบุคคลก็คือตัวหมู่เทพที่เมา
เมาแล้วก็ไปทะเลาะกับชายชาวต่างชาติแล้วมีปืน
แล้วก็ไปยิงใส่เขาจนเขาบาดเจ็บ
เรื่องของสถานบันเทิง ยืนยันว่าปิดหมดแล้วแต่
แต่ต่อให้จะเปิดหรือจะปิดเนี่ยก็ไม่เกี่ยวตรงนั้น
เพราะถือว่าเขาอยู่ข้างหน้านะฮะเรื่องที่ว่าจะไปช่วยเหลือ
หลบซ่อนตัวอะไรยังไงไหมนะครับตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวต้องไปขยายผลไปสอบต่อแต่ก็เป็นการเหมือนกับ
ถ้าจะหนีเข้าไปแอบตรงไหนอะไรยังไงก็เป็นเรื่องของตัวบุคคล
อะไรประมาณอย่างนั้นนะครับ มาตรการต่างๆเนี่ย ค่ะ
ทางตำรวจภูเก็ตเขายืนยันว่า เขาเข้มงวดชัดเจน
เฉพาะเรื่องของโควิดสิบเก้าช่วงนี้เขาเข้มงวดกวดขัน
นี่นะคะก็อย่างภาพนี้ค่ะจากกล้องวงจรปิด
ตัวผู้ก่อเหตุเนี่ยก็เมายืนไม่อยู่อะ
เหมือนกับมีเพื่อนมีคนต้องคอยดึงคอยฉุดดึงเสื้อเอาไว้
แล้วก็ชูปืนนี่อย่างนี้ออกไปนี่ฮะนี่นะคะครับ
คือทางสถานบันเทิงบอกว่าตัวผู้ก่อเหตุเขาก็สังสรรค์กับเพื่อนตำรวจในร้าน
สังสรรค์กันเสร็จออกไปนอกร้านแล้วก็ไปทะเลาะกับชาวต่างชาติ
ที่หน้าร้านอีกร้านหนึ่งแล้วมันก็เลยเกิดเหตุการณ์แบบนี้
เมื่อวานทีมข่าวก็ลงไปพื้นที่ที่เป็นสถานบันเทิง
เขาก็บอกเขาก็เปิดร้านตามปกติแต่ทีนี้ค่ะประเด็นคือ
ทุกคนเป็นห่วงคนเจ็บนะคะ นายอรุณผู้บาดเจ็บอะค่ะ ครับ
ตอนนี้อาการดีขึ้นเล็กน้อยแต่ยังไม่พ้นขีดอันตราย
พอที่จะ พูดคุยได้บ้าง ทีมข่าวของเราไปคุยกับคุณแม่ อืม
คุณแม่นวลจันทองพลับอายุสี่สิบหกนะคะ
คุณแม่ของนายอรุณผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
คุณสุชาดาทีมข่าวของเราไปนั่งคุยด้วย
คุณแม่ได้แต่นั่งร้องไห้แบบนี้ นั่งร้องไห้ตลอดค่ะ
แม่บอกว่าแม่ยังมีความหวังรอคอยปฏิหาร
ว่าลูกชายแม่จะอาการดีขึ้น คุณแม่บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะคะ ครับ
แม่ฝันเป็นลางบอกเหตุฝันว่าลูกชายมาเรียกแม่ที่หน้าบ้าน
ตะโกนเรียกว่าแม่เอกมาแล้ว แม่ก็ตกใจ
รีบโทรศัพท์ไปหาลูกอะค่ะ ไม่คิดว่าอีกวันหนึ่ง
กลายเป็นว่าจะได้รับข่าวร้าย ว่าลูกถูกยิงจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
แม่บอกแม่เสียใจมากนะคะแม่รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ลูกชายแม่ไม่เคยมีเรื่องกับใครทำไมต้องมาถูกกระทำแบบนี้
ตอนนี้ลูกชายแม่ยังไม่ตายแต่ก็เหมือนตายไปแล้ว
คือเขาพยายามจะสู้พยายามจะยื้อชีวิตตัวเองอะค่ะ
แม่บอกแม่โกรธมากนะคะแค้นหมู่เทพ
ถ้าลูกชายแม่ตายนะหมู่เทพก็ควรจะต้องตายตกไปตามกัน
แม่บอกแบบนี้เลย นี่ค่ะ ที่ผ่านมาค่ะครอบครัวก็ลำบากนะคะ
มีลูกสี่คนแต่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว ครับ
ก็เห็นแหละว่าลูกชายแม่เหนื่อยลูกชายเนี่ยทำงานช่วยเหลือแม่ตั้งแต่อายุสิบห้า
รับจ้างทุกอย่างค่ะกรีดยางส่งของ
หมดหน้ายางก็ไปรับจ้างที่ภูเก็ตจนมีภรรยามีครอบครัวที่ภูเก็ต
ลูกชายเนี่ยมีอาชีพหลักคือขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างอยู่ในพื้นที่ป่าตอง
ก่อนโควิดสิบเก้าระบาดก็พอจะมีรายได้
พอโควิดสิบเก้าระบาดรายได้ที่เข้ามามันก็ลดน้อยลง
ช่วงหลังลูกชายแม่ก็ต้องขยันทำงานมากขึ้น
ระเวนขี่รถรับจ้างจนเจ็ดโมงเช้าทุกวันนะคะ
เงินที่ได้มาก็เอามาช่วยเหลือครอบครัวเอามาเลี้ยงแม่
พอตอนนี้ลูกชายแม่มาบาดเจ็บโดยที่ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไร
ยังทำงานจนดึกจนดื่นขายก๋วยเตี๋ยว

ลูกชายแม่คนนี้นายอรุณคนนี้คือเสาหลักของครอบครัวนะคะ
เขาเป็นเสาหลักครอบครัวนะเขาเป็นคนโตอะ
บ้านก็ติดอยากจ้าง
ดิ้นรนด้วยตัวเองมาตลอด
เลี้ยงครอบครัว เลี้ยงลูกคนเดียวมาตลอด
คนแต่ว่าเขาเป็นคนโต
รู้สึกแย่ ทำไมต้อง ทำกันถึงขนาดนี้
ทำไมเป็นตำรวจทำไมไม่มีจิตสำนึกความเป็นตำรวจ
ทำไมต้องทำกับลูกขนาดนี้

ทำไมต้องซ้ำเติมเขาอะทำไม
เขาก็ดิ้นลนมาด้วยตัวเองตลอด

ตั้งแต่เขามีครอบครัวเขาก็เป็นเสาหลักครอบครัวของตัวเอง
ครั้งแรกรู้ว่าลูกหลงแต่ทำไมต้องไปยิงเขาซ้ำไง
ทำไมต้องต้องทำกันได้ทำไมต้องทำกันอย่างนี้
ณเวลานี้สิ่งที่แม่ทำได้ก็คือ
แม่ก็รอคอยปฏิหารนะคะ
แล้วก็ไปจุดทูปไหว้พระไหว้สารเจ้าที่
ขอให้ลูกชายฟื้นขอให้ลูกชายหายเป็นปกติ
นี่ค่ะแม่ก็บอกว่า
อยากจะให้ลูกชายกลับคืนมาอยู่กับแม่นะคะ

แม่มาแล้วลูก กลับมาหาแม่เร็วนะ แม่อยากเจอหน้าลูกค่ะ
คุณผู้ชมคะภรรยาของนายอรุณคนเจ็บค่ะนางสาวกุณฑิตา
เธอบอกว่าวันนี้เนี่ยเธอก็เริ่มมีกำลังใจมากขึ้นนะคะ
คือสามีเริ่มมีปฏิกิริยาตอบสนองอาการดีขึ้นแต่ยังไม่พ้นขีดอันตราย อืม
เรื่องที่เธอเสียใจและรับไม่ได้มากเลยก็คือ
พอรู้ว่าช่วงที่หมู่เทพอะค่ะ ยิงสามีเธอเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
ยังไปตบยังไปถีบแล้วก็โอ้โหมีคำพูดที่ไม่น่าจะพูดเนี่ย
หลุดออกมาจากปากของหมู่เทพ พูดว่าวันนี้กูอารมณ์ไม่ดี อ่า
ไอ้จุดจุดไม่งั้นมึงตาย

อารมณ์ดีไอ้จุดจุดไม่งั้นมึงตายอย่างเงี้ย

โอ้โห แม่จะหาคำไหนมา มาใช้อธิบายการกระทำของผู้ชายคนนี้ได้ไหมเนี่ย
นี่ค่ะทั้งยิงเขาทั้งที่เขาไม่ได้รู้เรื่อง

ยิงเขาเสร็จไปพูดกับเขาแบบนี้

ภรรยาของนายอรุณบอกว่า

ทำไมต้องมาทำกับเขาขนาดนี้เนี่ย
ทั้งๆที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนด้วยนะ
บอกเหมือนฟ้าผ่าลงครอบครัวเธอเลยนะคะ
ชามก๋วยเตี๋ยวที่สามีเธอเก็บ
คือชามสุดท้ายนะคะ ครับ
สามีเก็บชามก๋วยเตี๋ยวชามนี้

กำลังจะเนี่ยไปรับลูกสาว

แต่มันกลายเป็นว่าชามก๋วยเตี๋ยวชามสุดท้ายชามนี้เนี่ยครับ

กำลังเดินถือชามมาเนี่ย
ถูกตำรวจนายเนี้ยหมู่เทพคนนี้
ยิงใส่จนล้มคว่ำชามก๋วยเตี๋ยวกระเด็นแบบเนี้ย

คือภรรยาบอกว่าตั้งใจจะพาลูกสองคนมาดูอาการของพ่อนะคะ

คือเธอบอกว่ากำลังใจสำคัญมาก
ตอนนี้รู้เลยว่านายอรุณสามีของเธอที่อาการหนักเนี่ยค่ะ
พยายามจะยื้อชีวิตของตัวเองพยายามที่จะมีชีวิตอยู่นะคะ
ก็ขอแค่ปฏิหารอยากจะให้สามีของเธอกลับมา
มาอยู่กับครอบครัวมาอยู่กับเธอมาอยู่กับลูกนะคะ
ลูกสาวอายุแค่สี่ขวบคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
ลูกสาวสี่ขวบร้องไห้หาพ่อทุกวัน
ที่ผ่านมาคือพ่อลูกสนิทกันมากอยู่ด้วยกันตลอด

ใช่คนเล็กอายุสามเดือนและอีกคนนึงสี่ขวบ
เด็กสี่ขวบถามถึงพ่อตลอดค่ะคุณผู้ชม
ตัวภรรยาบอกว่าหนูก็ไม่รู้จะบอกลูกสาวยังไง
ก็บอกแต่ว่าพ่อยังไม่ตื่นนะลูก
พ่อนอนขี้เศร้าขอพ่อหลับก่อน
นี่ค่ะ เธอก็เลยบอกว่าด้วยความที่คนก่อเหตุเป็นตำรวจ
ก็กลัวก็ไม่รู้ว่าจะได้รับความเป็นธรรมมากน้อยขนาดไหน
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีแบบตรงไปตรงมาได้ไหม
เธอก็ไม่รู้ว่าจะยังไงดีคือถ้าเธอก็เธอก็คิดว่าถ้าสมมุตินะ
ไม่อยากให้เป็นแบบนี้นะแต่ถ้าสมมุติสามีเธอเป็นอะไรไป
เสียชีวิตไปเนี่ยแล้วเธอจะอยู่ยังไงคะ
หรือถ้าสามีเธอพิกลพิการไปเนี่ยใครจะรับผิดชอบ
จากที่หนูโกรธเกลียดอยู่แล้วตอนนี้ก็โกรธเข้าไปอีกค่ะ
เพราะว่าเขาไม่เคยรู้จักแฟนหนูอะแล้วเขามาพูดแบบนี้
เขามาทำแบบนี้คือแล้วแฟนหนูผิดอะไรอะ
แล้วทำไมถ้ากูไม่อารมณ์ดีถ้ากูอารมณ์ไม่อารมณ์ดีมึงตายนี่คือแฟนหนูไปทำอะไรให้เขาอะ
งงมาก ไม่เคยรู้จักกันไม่เคยมีปัญหากันอะไรกัน
ได้ยินมาคือเขามีปัญหากับฝรั่งแล้วเขายิงปืนข่มขู่ฝรั่ง
แต่นัดแรกคือพลาดมาโดนแฟนหนูแล้วอยู่ก็มาซ้ำนัดที่สองอีก
แล้วก็ยังมากระทืบอีกแล้วก็ยังมาพูดแบบนี้อีกแล้ว
คือเหตุจูงใจของเขามาจากอะไรหนูงงหนูไม่เข้าใจ
เพราะว่ากระสุนมันโดนกระดูกสันหลังเขาแตก
ตอนนี้หมอกำลังลองให้เขาขยับขาแต่เขายังขยับไม่ได้
ตอนนี้ก็แค่รู้สึกตัวพี่แค่แบบเวลาเราพูดอะไรแบบนี้คือเขาได้ยินเขารับรู้
แต่อย่างอื่นเขายังทำอะไรไม่ได้เลยขยับไม่ได้
ไม่ว่าจะเป็นมือเป็นอะไรเขาเป็นขาอะไรเขา
เขายังขยับไม่ได้เลยเขาแค่ได้ยินเราพูด
แล้วก็คือรับรู้เราพูดอะไรแค่นั้น
ก่อนหน้านี้หัวใจเขาก็หยุดเต้นไปหลายรอบแล้วนะ
แต่หมอก็ยังปั๊มเขากลับมาได้คือเขาก็สู้ของเขาอะ
เขาอาจจะมีชีวิตอยู่ต่อแต่เขาก็อาจจะไม่เหมือนเดิมหรือเปล่า
อะไรแบบนี้คือตอนนี้หมอยังให้คำตอบไม่ได้เลย
แต่ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะขอ
อยากขอปฏิหารให้เขากลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ
มาอยู่เป็นครอบครัวเหมือนเดิมช่วยกันดูแลครอบครัวเหมือนเดิมค่ะ
กระสุนนี้เข้าจุดสำคัญกระดูกสันหลังด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ นี่ลูกคนเล็กนะครับ
ท่านผู้ชมครับพฤติกรรมของหมู่เทพสิบตำรวจโทเทพชานลงค์
ถือว่าโหดร้ายแล้วก็อุกอาจมากนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเรานำภาพจากกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
ไปให้พลโนตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลช่วยวิเคราะห์ดูนะฮะ
เกี่ยวกับพฤติกรรมในการก่อเหตุของตำรวจคนนี้นะครับ
คือรองแต้มเนี่ยบอกว่าจากวิถีของปากกระบอกปืนเนี่ย
ชัดเจนว่าเป็นการยิงแบบเล็งเห็นผล
เพราะกระบอกปืนหันไปในทิศทางแนวราบ
ไม่ใช่เป็นการหันกระบอกปืนยิงขึ้นฟ้านะฮะนี่คงหมายถึงช่วงที่เดินเข้ามาแล้ว
จังหวะที่ยิงเขาอีกนัดหนึ่งนะฮะแล้วเฉียวศีรษะไปนะครับนอกจากนี้นะครับถือว่าเป็นการทำผิดวินัยร้ายแรง
เพราะตำรวจต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนแต่ตำรวจคนนี้กลับมาทำร้ายประชาชนเสียเองนะครับ
พฤติกรรมของตำรวจนายนี้เห็นได้ชัดว่ามีเจตนาใช้อาวุธปืนยิงไปในทิศทางแนวราบ
ซึ่งเป็นแนวที่เล็งเห็นผลนะคือยิงนัดแรกนี่ก็โดนเข้าลำตัวเขาเลย
นัดที่สองก็แบบพุ่งไปอะ ถ้าคนแถวนั้นกระสุนกระดงกระดอนไปโดนคนแถวนั้นก็มีนะฮะ
ข้างทางนี่ก็มีนะครับช่วงเกิดเหตุเนี่ยจะทำยังไงนะครับอาจจะไปโดนประชาชนคนอื่นด้วยก็ได้นะฮะ
รองแต้มบอกนะครับ หากพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวคนนี้นะครับคือนายอรุณเสียชีวิต
จะเข้าข่ายเจตนาฆ่าทันที ตอนนี้ข้อหาก็คือเข้าข่ายพยายามฆ่า
ที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งก็คือการไปจ่อยิงนัดที่สอง ใช่ค่ะ
นัดแรกเนี่ยลักษณะแนวราบอยู่แล้วนะคุณจะมาบอกยิงขู่ยิงขึ้นฟ้า
กระสุนลั่นอะไรเนี่ยไม่ใช่เลยแนวราบตรงตัวเขาเลยนะครับ
นัดที่สองเนี่ยยังเข้าไปยิงซ้ำนะฮะจ่อยิงแบบเฉียวศีรษะเข้าไปเลย
แล้วยังเข้าไปทำร้ายอีกรอบนึงด้วยการเตะเขาทำร้ายเขานะครับ
ไม่ได้มีท่าทีในการที่จะช่วยเหลือหรือสำนึกผิดในสิ่งที่ทำลงไป
เพราะฉะนั้นถือว่าพฤติกรรมเลวร้ายมากนะฮะ
ไปกินเหล้า ไม่ได้ไปปฏิบัติหน้าที่ และที่สำคัญในตอนเกิดเหตุเนี่ย
จากพฤติการที่ดูเนี่ยคุณยิงแล้วเนี่ย
คุณอาจจะยิงแล้วตอนนั้นจะด้วยจิตใจใจเรื่องไงล่ะ
แต่เมื่อหลังยิงเลยคุณต้องไปช่วยเหลือเขา
เอาเขานำส่งโรงพยาบาลแต่นี่ไม่
คุณไปยิงซ้ำอีกนี่คุณมีเจตนาฆ่าเลย นะ
แล้วก็ยังไปเตะไปทำร้ายเขาอีก
นี่คือถือว่ามีเจตนาจะทำร้ายเขาตายอีกนะครับ
แล้วผมทำไมตำรวจที่ไปด้วยกันเนี่ย ทำไมไม่จับ
ต้องจับแม้แต่จะเป็นเพื่อนกัน

ไม่ต้องรอให้ไปแจ้งตำรวจ
สายตรวจหรือสายสืบที่ยังอยู่ที่ไกลมาจับ
ตำรวจที่อยู่นะครับต้องตั้งกรรมการสอบสวนให้คนที่ไปกินด้วย
เรื่องนี้ต้องทำ นั่นเสียหาย
ถือว่าถ้าเสียชีวิตเนี่ยก็มีเจตนาฆ่าอยู่แล้ว

แต่เพราะเจตนาฆ่าแต่ว่าพอยิงไปแล้วไม่ตาย
เขาเลยเรียกกันว่าเป็นพยายามฆ่า
คือมีเจตนาอยู่แล้วมีเจตนาอยู่แล้วครับ
ตำรวจสี่ห้านายที่อยู่แถวนั้นก็ถูกตั้งกรรมการสอบแล้วนะฮะ

ก็คงจะช่วยไม่ได้ในตอนนั้นเพราะว่า

เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เขาถูกตั้งกรรมการสอบนะครับ
ทางพลตรีวิชัยบอกว่าเรื่องนี้

เข้มงวดกวดขันผู้ใต้บังคับบัญชา
ไม่ให้มีเรื่องเสื่อมเสียวงการตำรวจแบบนี้เกิดขึ้นอีกนะฮะ
ส่วนข้อหาเจตนาฆ่านะครับ
ตอนนี้นะฮะตามโทษเนี่ยโทษสูงสุด
คือประหารชีวิตจำคุกตลอดชีวิต
หรือจำคุกตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบ ปีนะ

ข้อหาที่ถูกตั้งในขณะนี้นะฮะหมู่เทพคือพยายามฆ่านะครับ
ระวังโทษก็สองในสามของอัตราโทษเจตนาฆ่า
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะจริงก็ให้กำลังใจครอบครัวของนายอรุณผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ ครับ